อีกหนึ่งเทศกาลที่คอแจ๊สเมืองไทยห้ามพลาดนะคะสำหรับเทศกาลงานแจ๊สนานาชาติ ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ เก้า แล้วความพิเศษอยู่ตรงไหน คุยกับคณะผู้จัดทำสักหน่อยละกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นขอถามย้อนไปก่อนแล้วกันค่ะ งานแจ๊สครั้งนี้ค่ะ จัดขึ้นมามีจุดประสงค์เพื่ออะไรคะ?
ก็จริงๆแล้วก็เทศกาลดนตรีแจ๊สเพื่อการเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ชื่อก็บอกอยู่ในตัวแล้วว่าเป็นเทศกาล ดนตรีแจ๊สเพราะฉะนั้นมีเรื่องของการแสดงเข้ามาเกี่ยว ค่ะ อืมค่ะ
เพื่อการเรียนรู้นี่คือเรื่องของการศึกษาพอเราได้ศิลปินที่ที่เรียกว่าเราถือว่าเป็นระดับโลกมาจะให้กลับไปบ้านมือเปล่าก็คงกระไรอยู่
คือเรียกว่ามาอยู่กันเป็นซีรีส์ยาวๆสามวันอะไรอย่างนั้น
และที่สำคัญคือนักดนตรีแจ๊สที่มาเล่นในในงานนี้
จะเล่นเพลงพระราชนิพนธ์ด้วย
แทบทุกวง อย่างปีก่อนก็มีครับ ทุกวงเลย
เจฟเทรนวัตเป็นเป็นมือกลองมือต้นๆของโลกเลยนะครับ ก็เขา

แล้วคนยืนหมดเลยจบเขาถามผมว่าเพลงอะไร
เขาก็เลยอีกวันหนึ่งเขาบอกว่าตอนปิดเนี่ย ไอเล่นได้เปล่า อ๋อ

ก็เลยกลายเป็นเจฟเทรนวัตเล่นเพลงสรรเสริญพระบารมี

เป็นเป็นสิ่งที่ประทับใจมากๆนะ
จะต้องร่วมถวายพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ

กับการจัดงานแจ๊สนานาชาติในครั้งนี้ขึ้นมา

ควรจะทำงานอะไรสักอย่างที่มันทำให้
ชุมชนแจ๊สหรือประเทศเรามันเข้มแข็งขึ้นนะฮะ

แล้วก็ในค่าในส่วนนี้ที่เป็นเรื่องของการแสดง

ต้องเตรียมตัวจะเข้าชมยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ งานมีอยู่สามวันนะครับ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มกรานะครับ
แล้วก็บัตรเนี้ยก็จะมี
งานก็จะมีอยู่สองช่วงก็คือช่วงเช้าช่วงกลางวัน
ซึ่งเป็นเรื่องของการการเรียนการสอน
ซึ่งบัตรเราบัตรของงานอันนี้ก็จะราคาที่ ห้าร้อย บาทนะครับ
แล้วก็มีช่วงกลางวันซึ่งเป็นคอนเสิร์ตกลางคืน
ก็จะราคา แปดร้อย บาทนะครับ
แล้วก็มีบัตรที่เหมาทั้งสามวันเลยก็ราคา สามพัน บาท
สุดท้ายแล้วค่ะฝากไปถึงแฟนเพลงแจ๊ส

เพราะว่านี่มันเป็น มันเป็นช่วยกันสร้างอะ
มันไม่ใช่สร้างเฉพาะใน
คือเราอยู่ในสังคมส่วนเล็กแหละ

เราสร้างความเข้มแข็งของวิชาการ

แล้วก็ปลายสุดคือเราช่วยกันสร้างประเทศเรา

หรือว่าคนที่ไม่รู้จักดนตรีแจ๊สเลย
จะมาเปิดหูเปิดตาเปิดโลก
ในงานแจ๊สนานาชาติครั้งนี้ครั้งที่ เก้า นะคะ

โอเคครับสวัสดีครับ

ก็ต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์ของมหิดลได้นะคะ